ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราพูดคุยถึงแนวทางนะครับในการคัดสรรทีมด้วย
แล้วก็เรื่องของวันเวลาในการแข่งขัน

ครับเรื่องของความชัดเจนทีมที่มาสองทีมเมื่อสักครู่เนี่ย
อีกหนึ่งชาติเนี่ยนะครับเรื่องของการประสานงานเป็นยังไงบ้างครับ

ครับจริงเราประสานงานพร้อมกันนะครับสามทีม
แต่ณปัจจุบันคือเราสามารถยืนยันสองทีม
เนื่องจากว่าในเรื่องของ ข้อตกลงต่างๆบรรลุเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็สามารถที่จะ confirm ได้สองทีม
แต่อีกหนึ่งทีมนั้นจริงแล้วก็อยู่ในระหว่างการเจรจา
ซึ่งคิดว่าอนาคตอันใกล้ครับน่าจะ confirm ได้

ก็คือว่าจากสโลวาเกียเนี่ยก็จะมีนักเตะจากยุโรปชื่อดังหลายคน
อันนี้ในกรณีเป็นไปได้ไหมครับที่เขาจะเดินทางมาเป็นชุดใหญ่

ช่วงแรกของปี สองพันสิบแปด เลยนะครับ
แล้วก็ได้ข่าวมาว่าทางสโลวาเกียเนี่ยจะต้องเดินทางนะทีมงานเนี่ยจะเดินทางมาดูที่พักนะครับ สนามซ้อมสนามต่าง
จากเราทราบดีว่าดารานักเตะของเขากัปตันทีมเราก็น่าจะเคยเห็นนะครับ
ก็หลายคนก็มีชื่อเสียง ซึ่งทีมงานเขาก็ค่อนข้างซีเรียสมาก
จะต้องขอเดินทางมาดูที่พักแล้วก็สนามสภาพต่างๆ มากๆครับใน
ก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันในเดือนมีนาคมครับ
คือเราจัดช่วงระหว่างก่อนหน้าในช่วงต้นเดือนถูกไหมครับ
ช่วงต้นเดือนหรือว่าในช่วง สิบเก้า ถึง ยี่สิบเจ็ด คะ ครับ
ก็คืออยู่ในคาบเกี่ยวก็มีโอกาสอย่างนี้
แสดงว่าพวกชุดใหญ่ก็คงจะต้องมากันอยู่แล้วนะครับ
ทีนี้ถามถึงรูปแบบการแข่งขันในปีหน้าดีกว่า

ก็คือจับสลากเจอกันแล้วก็มาเจอกันในนัดชิง

ใช่แล้วครับยังเป็นการแข่งขันระบบเดิม
ก็คือทีมหนึ่งจะเล่นสองสองครั้งนะครับสองแมตช์
ก็คือถ้าชนะนัดแรกก็เข้าชิงในนัดต่อไปทันทีครับ ครับเอ่อช่วงการจัดการ
ขันนี้จะคาบเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดซีซั่นของฟุตบอลลีกไหมครับ เปิดซีซั่นของฟุตบอลลีกก็เรา
นะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องของฟอร์มการเล่นนัก นักกีฬาเน ก็ ครับ
น่าจะพร้อมในระดับหนึ่งแล้วนะครับ

ไม่น่ามีปัญหาถ้าเปิดมาเดือนหนึ่งแบบนี้นะครับ

ตรงนี้เนี่ยทางสมาคมมีการวางแผนการอุ่นเครื่องล่วงหน้า
ที่แบบแอบติดต่อไว้แต่ว่ายังไม่สามารถบอกได้
ครับก็ต้องบอกว่าจริงแล้ว
ที่เรารู้ว่าว่างแล้วก็เป็นทีมใหญ่เนี่ย

ถ้าเกิดการเจรจาผ่านไปได้ด้วยดี
นะครับนั้นจะ มีช่วงเดือนกันยายน แล้วก็ครับ
แต่จะมีช่วงพิเศษนิดนึงก็คือ

จะมีโปรแกรมที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ย
จะเดินทางไปเก็บตัวที่ต่างประเทศนะครับ ค่ะ
ก็เป็นแผนงานเดิมที่เคยเป็นข่าวอยู่แล้วถูกไหมครับ

แล้วก็นักเตะที่ติดจะติดทีมชาติ

ทีมที่คิดว่าจะเชิญมาอุ่นเครื่อง

ก็ ถือว่าเป็น top นะครับแต่ว่าเนื่องจาก เรา สามารถไหมคะ
สมาคมเองไม่สามารถที่จะมี ที่จะ ทำให้เกิดขึ้นได้
ตอนนี้เราทราบว่าทีมเหล่านี้ว่างอยู่
นะครับเพียงแต่ว่าต้องขอเจรจาสักสักพักหนึ่งครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับข่าวสารนะครับคุณพาทิตย์ครับ

ก็เป็นเรื่องที่ดีถ้าเกิดว่าได้ยินความชัดเจนในเรื่องของทีมที่เป็นทีมท็อป
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องคือเราได้มีโอกาสไปเก็บตัวต่างประเทศ
อุ่นเครื่องต่างแดนในฐานะเกมเยือนเนี่ยมันสร้างประสบการณ์ที่ดีกว่าด้วย
ถูกต้องเพราะว่าเราก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศกองเชียร์ของชาติอื่น

เป็นอยู่ด้วยนะครับปรับตัวอีกเยอะเลยนะครับ